สาวกระแตของจริงของแท้
สาวคนนี้หญิงแย้นนทพร
ถึงแม้ว่าเธอจะออกมายอมรับแบบตรงว่าเป็นเจ้าแม่ศัลยกรรม
เธออัพไซต์มาใหม่ด้วย
บอกตรงนี้เลย หญิงแย้ นี่หญิงแย้หรือเอมมี่ หญิงแย้เนาะ
ถึงความรักเธอจะไม่ค่อยสมหวังดังใจเท่าไหร่
แต่ว่าเรื่องความสวยความงามเนี่ยต้องสั่งได้อย่างใจนึกนะจ๊ะ
สำหรับเจ้าแม่ศัลยกรรมหญิงแย้นนทพร

แถมยังเผยภาพก่อนแล้วก็หลังทำให้ดูแบบไม่มีกั๊กด้วยนะคะ
พร้อมทั้งรายงานความคืบหน้าให้แฟนได้รู้พร้อมกันผ่านทางโซเชียล
ซึ่งล่าสุดเนี่ยหลังจากขึ้นเขียงสมานรอแผลสมานนานประมาณสามเดือน
สามสัปดาห์ขออภัยค่ะนี่เป็นรอยแผลของเขา
หญิงแย้เขามีการโพสต์ภาพแรกให้เห็นหน้าอกหน้าใจใหม่เอี่ยม
อินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพ เผยความเซ็กซี่เล็กของเธอก็คือการสวมกางเกงยีนขาสั้นจู๋เลย
กับบราตัวจิ๋วอวดสรีระแล้วก็สัดส่วนท่อนบนที่คุณหมอประธานมาให้

น่าจะเปลี่ยนแล้วแหละเดี๋ยวฉันว่าเปลี่ยนหมอทำดีกว่าเนอะ
แล้วก็กดไลค์ให้เกือบ สองหมื่นห้าพัน ไลค์กันเลยทีเดียวจ้า
ไม่รู้ว่าบิกินี่ตัวจิ๋วหรือว่าลืมซื้อไซส์ใหม่ ใส่ตัวเก่า
นี่ก็คงจะเป็นการแบบรีวิวไงเชิญชวนไป
เธอก็เป็นเจ้าแม่ศัลยกรรมอยู่แล้วแหละเออ ไป
ก็เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคนด้วย